มากันที่อีกหนึ่งว่าที่จะเป็นครอบครัวแล้วกัน
สำหรับคุณแม่สาวแพทย์นับประพา
ต้องบอกเลยว่าเธอคนนี้ไม่รู้ทำไมช่วงนี้
สามีรักสามีหลงซะละเกิน
คือหลายคนมองว่าช่วงนี้แพทย์นับประพา

ตั้งแต่ออกมาประกาศว่าตั้งคันได้สี่เดือน
รู้สึกว่าสามีเนี่ยจะรักจะหลงเอาอกเอาใจ
จากที่เคยซ้อนบิ๊กไบท์เดี๋ยวนี้เปลี่ยนมาเป็นรถสปอร์ตคันหรูแล้วนะคะคุณ
หลายคนก็เลยงงว่าเอ๊ะงานนี้สาวแพทย์จะว่ายังไง

ติดตามคำตอบนี้พร้อมกันเลยค่ะ
เป็นว่าที่คุณแม่ที่ต้องบอกว่าโชคดีและน่าอิจฉาสุดๆอะ
สำหรับสาวแพทย์นับประพาเพราะตั้งแต่เธอตั้งท้องลูกชายคนแรก
สามีนักบิดเบ้นอัครกิจก็คอยเอาอกเอาใจอยู่ตลอดเวลา
จนถึงกับมีข่าวเมาส์ว่าเปลี่ยนจากให้ภรรยานั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์
มาเป็นรถสปอร์ตคันหรูลัมโบกินี่แทน
ซึ่งสาวแพทย์เผยว่าตอนนี้เธอยังคงนั่งซ้อนท้ายบิ๊กไบท์อยู่เหมือนเดิม
และรถหรูดังกล่าวฝ่ายชายก็ไม่ได้ซื้อรับขวัญแต่อย่างใด
แค่เป็นความชอบส่วนตัวของคุณสามีก็เท่านั้น

เขาคงไม่มีเวลาที่จะไปทำกิจกรรม

ไม่เลยค่ะแพทย์นั่งไม่ได้เลยลำบาก
อะไรอย่างเงี้ยยิ่งเป็นคุณแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปบ้างแต่ก็อาจจะไม่ได้ไปบ่อย
เขาบอกว่าคันนี้ ยี่สิบ ล้านเลยจริงป่ะคะ ไม่น่า

ใช่ค่ะซ้อนทีแม็ก
นั่งสบายบอกกว้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
ส่วนประเด็นที่อดีตคู่จิ้นโตโนภาคิน
ให้สัมภาษณ์ว่าไม่ได้สนิทสนมกับสาวแพทณปภาเหมือนเดิมแล้ว
และก็คงจะไม่มีของรับขวัญหลานชายแต่อย่างใด
สาวแพทย์ก็เผยว่าไม่ได้ซีเรียสกับเหตุการณ์ดังกล่าว
และเธอก็ยังคงรักและเคารพฝ่ายชายอยู่เสมอค่ะ
เราก็เข้าใจเขาคือเราไม่ได้คุยแบบว่า
ตลอดเวลาหรือเหมือนก่อนหน้านี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็อาจจะเป็นไปได้ที่พี่โตโน่อาจจะรู้สึก
ว่าแบบเอ้าก็ไม่ได้สนิทกันเหมือนแต่ก่อนแล้วอะไรอย่างนี้

พี่โน่มีแฟนหรือมีอะไรอย่างนี้
ก็ยังยินดีที่จะสนับสนุนอะไรทุกอย่าง